สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่จริงวันนี้เป็นวันเริ่มต้นหยุดยาว
วันสบายสบายแต่ว่าแหม กลายเป็นวันที่ข่าวการเมือง
ชุนละมุนฝุ่นตลบ มีการพลิกผันมีตัวแปรเกิดขึ้นทุกวัน
มีการแชร์ข่าวมีการตั้งคำถาม ในช่วงเวลาที่กำลังจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเป็นช่วงบังเอิญว่า คุณทักษิณจะเดินทางกลับมา
วันที่สิบสิงหา ข่าวมันก็เลยโยงกันว่า
ระหว่างคุณทักษิณเดินทางกลับมากับการตั้งรัฐบาล
การเร่งหาตัวนายกมันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันยังไง
แต่ว่าคุณชูวิทย์โพสต์คนก็ติดตามกันเยอะคุณชูวิทย์บอกมันเกี่ยว
คุณชูวิทย์บอกว่านายทักษิณกลับมาครั้งนี้
จะอยู่ในฐานะตัวประกัน และเป็นผู้คุมเกมนี่เป็นผู้คุมเกม
แต่ถ้าทักษิณกลับมาจริงก็ต้องกลายเป็นตัวประกันแน่นอน
นี่คุณชูวิทย์เขาว่า แต่ว่า ข่าวอีกมุมหนึ่ง
ที่มองว่าทักษิณเป็นผู้คุมเกมตั้งรัฐบาลเนี่ย
มันก็สอดรับกับข่าวที่ล่องลอยมาก่อนนี้ว่า
ช่วงที่ผ่านมา มีแกนนำพรรคการเมืองหลายคนหลายพรรค
ได้รับการจัดคิวให้บินไปพบกับคุณทักษิณ
ชนิดที่ภาษาโบราณเขาบอกว่าหัวกระไดแทบไม่แห้ง
พอไปพบกันแล้ว ก็มีข่าวโน่นนี่นั่นหลุดออกมา
ว่าสูตรการตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แม้กระทั่ง ดูหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
บอกว่านายใหญ่เคาะ เติมประชาธิปัตย์ ร่วมวงครม.ด้วย นี่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผู้ใหญ่ในประชาธิปัตย์ยืนยันว่าไม่มีไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
ที่ประชาธิปัตย์จับไปจับไปจับมือกับเพื่อไทย มันมีเรื่องค้างเก่ากันเยอะ
แต่ว่า พอมีข่าวนี้ ก็มีข่าวเข้ามาว่า เสียงของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้อาวุโสในพรรคขณะนี้
ไม่มีพลังเสียแล้ว ไม่มีน้ำหนักเหมือนเก่าแล้วเพราะประชาธิปัตย์รุ่นใหม่
ถูกควบคุมอำนาจโดยคนบริหารชุดใหม่ ซึ่งจะเป็นคนกำหนดทิศทางของประชาธิปัตย์
จากนี้ไปและในอนาคต ฉะนั้นช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
จุดหมายปลายทางของสูตรตั้งรัฐบาล จะจบลงแบบไหนแน่
มันมีสูตรเยอะมาก มีตัวแปรเยอะมาก มีแนวทางเยอะมาก
ซึ่งตอนนี้ แน่นอนว่าลูกยังอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
แล้วจะรวมกับพรรคไหน เพื่อที่จะให้ผ่านด่านสามร้อยเจ็ดสิบห้าในการเลือกนายกได้
ตรงนี้จะเป็นจุดสนใจ รวมถึงตั้งคำถามว่า
แล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีล่ะ เอามีคนบอกว่าเห็นอยู่แล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินไง
แต่ว่าก็มีข่าวออกมา บอกว่าให้จับตามองเรื่องนี้
เรื่องที่ว่าถ้าถึงจุดหนึ่ง คุณเศรษฐา อาจจะถอนตัว
เอาเพราะอะไรจะถอนตัว เพราะว่าคุณเศรษฐา เคยคุย เคยบอกเคยประกาศบนเวทีว่า
ถ้าให้เขาเป็นนายก แล้วตั้งรัฐบาลแล้วในรัฐบาลมีพรรคพลังประชารัฐ
กับพรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคของสองลุง เข้ามาร่วมด้วย
เขาเขาจะ ถอยออกมาเขาจะไม่เป็นนายกว่าอย่างนั้นเถอะ
เอาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริง นายกจะเป็นใคร
คนก็มองซ้ายมองขวามองไปมองมาเฮ้ย จะเป็นไปได้ไหม ที่จะเป็นบิ๊กป้อม
อันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะเป็นไปตามข่าวที่มองมาก่อนหน้านี้ว่านี่เป็นการดีลกันไว้ล่วงหน้า
เป็นซุปเปอร์ดีล ที่ล่องลอยกันมากับสายลมเป็นระยะระยะ
ว่าคนนั้นบินไปพบคนนี้คนนี้บินไปพบคนนั้น
ฉะนั้นเรื่องของการ ได้นายกเรื่องของการตั้งรัฐบาลเนี่ย
ช่วงวันหยุดนี้จะเป็นช่วงชุลมุนฝุ่นตลบ แล้วไหนจะมีข่าวนี้
ตามมาสมทบในจังหวะที่เหมาะเหม็ง หัวข่าวที่บอกว่าวันนอกดปุ่ม
สี่สิงหา นัดโหวตนายกรอบสาม คำถามก็คือว่า
ทำไมอาจารย์วันนอร์มานัดเอาช่วง วันที่นั้นวันนั้นวันที่สี่
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า จะนัดโหวตกันในช่วงวันที่เก้า
หรือรอให้ตุลาการศาลรัฐมนูลวินิจฉัยออกมาก่อน
ว่า จะออกมารูปไหน อาจารย์วันนอบอกว่า
เมื่อสารรัฐมนูลรับคำร้อง เอาไว้แล้ว
คำร้องจากผู้ตรวจการนะ ก็สามารถประชุมโหวตนายกได้
ในวันที่สี่ สิงหา มีคนถามบอกเอ้า
ถ้าวันที่สามซึ่งเป็นวันที่สารประชุม
ถ้าสารรับและวินิจฉัยว่าการเลือกนายกให้เลื่อนออกไปก่อน
แล้วจะทำยังไง อาจารย์วันนอร์บอกไม่มีปัญหา
ถ้าถึงวันนั้นวันที่สี่ถ้าสารสั่งมาอย่างนั้น
วันที่สามล่วงหน้าหนึ่งวัน เปิดสภาขึ้นมา
วาระเลือกนายกเลื่อนไปก่อน แต่จะเอาวาระเรื่องการ ยื่นเรื่องแก้ไข
รัฐธรรมนูลเข้ามาแทนที่ในวันที่สี่สิงหา แต่ว่าทั้งหมดนี่ก็ยังเป็นคำถาม
อย่างที่ว่าว่า ทำไมเกมมันมาเร่งเอาช่วงจังหวะ
จะเหมาะ ที่ก่อนคุณทักษิณจะกลับมาวันที่สิบสิงหา
ผมถึงบอกว่าการเมืองในช่วงวันหยุดยาวเนี่ย มันเป็นช่วงชุลมุนฝุ่นตลบ
เรื่องการตั้งรัฐบาล ซึ่งจะหาทางออกสูตรไหนยังไง
มีแนวทางยังไงมีความผันแปรเปลี่ยนแปลงอยู่
แต่ว่า หลักๆที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายเอาอย่างนี้
มันจะมีอยู่สองสูตรหลัก คือสูตรมีก้าวไกล
และก็สูตรไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลเอาหลักๆตรงนี้ก่อน
สูตรที่มีก้าวไกลรัฐบาลก็สูตรแปดพรรคเดิม ซึ่งต้องไปลุ้นว่า
ถ้าคุณเศรษฐาเสนอชื่อไม่ได้แล้วคุณพิธาเสนอชื่อไม่ได้แล้ว
ก็เป็นคุณเศรษฐา จะผ่านด่านสวไหม
ในเมื่อจากพิธามาเป็นเศรษฐาเปลี่ยนคนแล้ว
เปลี่ยนพรรคแกนนำจากก้าวไกลเป็นเพื่อไทยแล้วสวจะว่ายังไง
สูตรที่สองสูตรไม่มีก้าวไกล
สูตรไม่มีก้าวไกลก็ทำให้เสียงแปดพรรคหายไป ของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
เพื่อไทยก็ต้องหาพักจากรัฐบาลเดิมมาเติม ซึ่ง
จะเอาพักไหนมาเติมบ้างอันนี้ก็เป็นสูตรย่อยอีก
เช่น เอามาหมดทุกพัก ยกเว้นพรรคสองลุง
ก็คือยกเว้นพลังประชารัฐ กับรวมไทยสร้างชาติ
สูตรที่สอง เอามาทุกพัก รวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐพรรคสองลุงก็เอาเข้ามาด้วย ถ้าสูตรเนี้ย
กันไว้คือประมาณสามร้อยสิบสองเสียง สูตรที่มีพรรคสองลุงนี่แหละ

เป็นสูตรดีลับ ที่นำตัวคุณทักษิณกลับบ้าน
ที่หลุดลอดออกมาเป็นข่าวก่อนหน้านี้ สูตรนี้จะเติมคำถามข้อใหญ่
จะต้องเจอคำถามข้อใหญ่ ว่าประชาชนจะว่ายังไงครับ
นักการเมืองคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนบ้างไหมครับ
แต่ว่า มันก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เป็นทางออก
มีสูตรใหม่ลอยมาว่า พักเพื่อไทยเป็นแกนนำ
แต่ไม่มีก้าวไกล และไม่มีสองลุง
อ้าวแล้วจะเลือก ผ่านนายกไปได้ยังไงไม่มีก้าวไกลไม่มีสองลุง
เพราะไม่มีสองลุงสวก็ไม่โหวตให้คำตอบก็คือว่า
มีการเจรจา ว่าให้พรรคก้าวไกลโหวตเป็นนายกให้ กับคุณเศรษฐา
โดยพรรคก้าวไกลไม่ต้องร่วมรัฐบาล เอ้าแล้วของฟรีไม่มีในโลก
โหวตให้ไม่ร่วมรัฐบาลก้าวไกลจะได้อะไร
คำตอบก็คือว่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้ว
เขาจะเร่งทำเรื่อง ตั้งสสลแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จ
ภายในสองปียุบสภาเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ถ้าเป็นอย่างนี้ ก้าวไกลก็ไม่ต้องรออีกสี่ปี
ที่จะบอกว่าจะกวาดคะแนนแล้วกลับมาเป็นรัฐบาล
ก้าวไกลก็รอแค่สองปียุบสภาเลือกตั้งใหม่
นี่นี่คือสูตรที่จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่รู้
แต่เอามาสรุปให้ฟังว่า ก่อนจะถึงวันหยุด
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ การเมืองจะเป็นยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ